ตามกันต่อกับกรณีที่ในเบนที่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษวัยสิบเจ็ดปี
คือเบนเนี่ยถูกพบว่าเสียชีวิตตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว
แต่ทีนี้ที่ตามหากันคือปิงปองผู้หญิงที่อยู่กับเบน
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่า อืม
เราได้ชื่อของคนที่ก่อเหตุชื่อชัยวัฒน์
หรือว่าวัดนี่แหละที่เขายอมรับสารภาพเลยว่าเขาลงมือทำร้ายเบน
ปิงปองคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เจอแล้วนะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานครับไปตรวจสอบหลุมดินที่มีลักษณะเหมือน
เพิ่งขุดใหม่เลยอะอันนี้คือภาพของน้องปิงปองตอนยังมีชีวิตอยู่ ครับ
แต่หลุมนั้นมีหินกับต่อไม้ทับอยู่ครับนี่เข้าไปในป่าเลยคุณผู้ชม
ในพื้นที่บ้านหาดปู่ได้ตำบลนาแส่งอำเภอเกาะคาที่ลำปาง
พอได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ออกระดมค้นหาค้นหาที่ปิงปองเนี่ยหายไปเป็นสัปดาห์เลย
แล้วปิงปองก็เป็นเพื่อนสนิทกับเบนเลยที่ถูกในวัดเนี่ย
วัย สี่สิบสี่ ปีฆ่าโหดและทิ้งศพไว้ในป่าละเมาะ
พื้นที่ตำบลสันดอนแก้วอำเภอแม่ทะเมื่อเจ็ดพฤษภาคม
เบนเนี่ยเสียชีวิตเจ็ดพฤษภาคมที่เจอศพไปนะ
จนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหลุมดินหลุมนั้นครับ
คือดอมมันหลายวันแล้ว
เขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าศพนี้ร่างนี้คือปิงปอง
คือถ้าดูด้วยตาแวบแรกนะลักษณะเปลี่ยนสภาพไปนานแล้ว
เปลี่ยนสภาพไปเยอะแล้ว แต่ นั่นน่ะสิ

เหล็กจัดฟันด้วยห่วงเจาะจมูกด้วย
แล้วตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า
และเสียชีวิตมาแล้ว หกถึงเจ็ด วันคุณผู้ชม
จริงก็น่าจะเป็นช่วงเดียวกันกับเบน ช่วงเดียวกันกับเบนเลยฮะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วเดี๋ยวจะส่งร่างของน้องปิงปองเนี่ยส่งชนะสูตรตามขั้นตอนครับ
ตำรวจเปิดเผยด้วยว่านายชัยวัฒน์
ผู้ต้องหาที่เขาอ้างนะว่ามีคนอื่นร่วมกระทำความผิดด้วย
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อครับเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานให้มันชัดเจนก่อน
แล้วเดี๋ยวต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์ด้วยว่า
มีการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่อย่างไร
เพราะตัวผู้ต้องหาก็คือชัยวัฒน์เองเนี่ย
มีประวัติคดีชิงทรัพย์และกระทำชำราว
อันนี้คดีเก่านะ ในพื้นที่ลำปางลำพูนและเชียงใหม่ครับ
หลายคดีเลยครับสำหรับชัยวัฒน์ครับ